แต่ว่าถนนเมื่อสักครู่นี้นี่ถนนก็ดีนะคะ
หลายท่านก็คงจะได้เห็นภาพนี้นะคะขับรถอยู่ดีบางที
คุณผู้ชมคงจะจำภาพนี้ได้นะคะ
คือต้องบอกว่าเห็นแล้วตกอกตกใจเลยค่ะ
นี่คือแยกศรีอยุธยาตัดราชปารพ

ดีที่มันยังไปคาอยู่ตรงนั้นนะครับ ดีที่

ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเป็นรถมันก็

นะคะ เพราะว่าคำถามที่ตามมาคือมันลึกขนาดไหนไงใช่ไหม ใช่
ใช่คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้เราก็เห็น
ผู้ว่านะคะผู้ว่ากอทมก็ลงไปดูเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
อันนี้ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

หลังเกิดเหตุผู้ว่ากทมคุณชัชชาตินะคะกับหน่วยกู้ภัย
กองโยธาธิการก็ไปดูจุดเกิดเหตุ

คันนี้ค่ะทะเบียนกไก่ลจุฬาหกสามห้าแปดกรุงเทพ
ช่วงล้อหน้าติดคารอยแยก
ถามว่ากว้างแค่ไหนก็คือเมตรครึ่ง
ยาวหกเมตรลึกแปดเมตร

ข้างล่างเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นโปร่งแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องเอาเครื่องมาช่วยกันเคลื่อนย้ายรถ

คนขับรถคันนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
แต่ถามว่าตกใจไหมคงไม่ต้องพูดถึงค่ะ

สำหรับจุดนี้เนี่ยข้างล่างที่เราเห็นเป็นบ่อพักน้ำ
ก่อนการระบายลงบึงมักกะสัน

หลังจากปิดฝาจุดก่อสร้างสองวันที่แล้วเองนะคะ
บริษัทรับเหมาดำเนินการก่อสร้าง

ตำรวจเตรียมเรียกผู้รับเหมามาสอบแล้ว
รวมถึงตรวจสอบกรณีรถบรรทุกที่วิ่งนอกเวลาด้วย

ถนนมันก็ซุดแล้วก็คาอยู่แบบนี้
เมื่อเช้านี้พบว่าเจ้าหน้าที่และทีมงาน

ก็ปิดฝาท่อแล้วเทปูนทับ
และปรับผิวจราจรให้เรียบ
ขณะที่ลงสำรวจก็พบว่า
ให้รถสามารถที่จะสัญจรผ่านได้บางส่วนแล้วนะคะ

วันนี้ทีมงานก็ลงไปปรับพื้นที่ชั่วคราว

นะคะ นี่ค่ะ ตักมาเลย เออครับผมนะครับ
ลึก แปด เมตร

เมตรนี้ตึกกี่ชั้นสามชั้นได้นะครับ